ในวันนี้นะครับไปติดตามข่าวแรกกันเพิ่งจะจบกันไปไม่กี่นาทีที่ผ่านมานี่เองนะ
เสียดายมากวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทย
ใช่แล้วครับไทยเจอกับญี่ปุ่นนะครับ
ไปดูเกมกันหน่อยนะครับแข่งขันกันที่เกาหลีใต้
เพราะว่าเจอกันมาสองปีที่แล้วไทยนั้นแพ้ญี่ปุ่นไปน่าเจ็บใจครับ
สองต่อสามเซตมาในครั้งนี้นะครับเซตแรกเนี่ยหกผู้เล่นตัวจริงก็มี
นุสราปลื้มจิตวัชริยาออนอุมาชัชชุออนและมริกา
ก็สู้ได้สูสีนะแต่ว่าญี่ปุ่นเขาเหนียวจริง
ในเซตแรกเราก็พยายามปรับพยายามแก้แล้วแต่ก็ยังไม่ได้
สุดท้ายแพ้ไปก่อนนะครับแต่ว่าในเซตที่สองมาเนี่ย
บอลไทยเนี่ยถือว่าเล่นได้ดีขึ้นนะครับ
แล้วก็มีลูก ไหลหลังเล่นบอลสั้นกับทัดดาว
คือทัศน์ดาวถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนเลยในเซตที่สองนะครับ
ช่วยให้ไทยนั้นเอาชนะได้ ยี่สิบห้าต่อสิบแปด
ที่สามครับญี่ปุ่นเร่งเกมขึ้นมานะครับ
แล้วก็เล่นได้เหนียวตามสไตล์ขณะที่ไทยก็มีพลาดเองค่อนข้างเยอะครับ
ก็แพ้ไปในเซตที่สามนะครับ
พอเข้าสู่เซตที่สี่หลังพิงฝาไทยแพ้ไม่ได้แล้วครับ
ในช่วงแต้มที่กำลังไล่เลี่ยกันอยู่เนี่ยแหละครับคุณผู้ชมครับ
ญี่ปุ่นเขามาดีจริงครับแล้วแต้มที่ขึ้น
ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม แชมเปี้ยนชิพพร้อมใครจะไปเชื่อครับ

แล้วมันลงตรงหัวเสาเป็นตรงมุมสามเหลี่ยมพอดีเป๊ะเลยครับ
ไทยได้รองแชมป์ส่วนญี่ปุ่นก็ได้แชมป์อีกหนึ่งสมัยนะครับ
ก็ญี่ปุ่นก็คว้าแชมป์สมัยที่ห้าแล้วนะคะ
ขณะที่อันดับที่สามในรายการนี้นะคะ
ซึ่งนักตบลูกยางสาวไทยชุดนี้ค่ะก็จะเดินทางกลับถึงที่ประเทศไทยด้วยสายการบินไทยนะคะ
หรือว่าเช้าตรู่วันเช้ามืดวันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมตอนเวลาตีหนึ่งสิบนาที
นี่ก็เป็นช่วงของการรับรางวัลในตำแหน่งต่างนะครับก็อย่างน้อยเรายังมีรางวัลปลอบใจนะครับ